ภัยกันหน่อยนะคะช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว
หลายคนก็วางแผนไปท่องเที่ยวกัน
ท่องเที่ยวที่ไหนก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
อย่างที่ชนบุรีค่ะมีชายหนุ่มคนนึงขึ้นไปเล่นน้ำตก

ทำให้ร่างไปกระแทกกับโขดหินบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงถึงจะช่วยลงมาได้
ทีมหน่วยกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชา
ก็นำร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากที่น้ำตกชันตาเถนบางพระ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก่อนที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
โดยในที่เกิดเหตุชุดหน่วยกู้ภัยก็ต้องจอดรถบริเวณใกล้เคียงกับชั้นล่างของน้ำตก
และจัดเตรียมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเบื้องต้น
ก่อนจะนำขึ้นไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ก็ต้องเดินลัดเลาะขึ้นไปตามด้านข้างของน้ำตก
ซึ่งค่อนข้างชันและลื่นต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นไป
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ขึ้นไปถึงชั้นสี่ของน้ำตกค่ะ
โดยมีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่นำขึ้นไป
แล้วก็เจอนายนัทพรวาพัฒน์ไทย
แขนขวาหักขาซ้ายกระแทกกับโขดหินอย่างรุนแรง
ก็นอนเจ็บปวดอยู่ริมน้ำตกนะคะ
โดยกู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลโดยการดามแขนและขา
ก่อนจะนำขึ้นไปนอนบนบอดแล้วรัดให้แน่น
ป้องกันเวลาเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจะได้ไม่สะเทือนบาดแผลค่ะ
ซึ่งตลอดทางลงมาเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเอง
ต้องคอยตัดกิ่งไม้ที่ขวางทางออก
ซึ่งก็ทำไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าขาลงนั้น
เวลาขาขึ้นกับขาลงรวมกันแล้วเนี่ยเกือบสามชั่วโมง รวมถึงยังต้องพักเป็นระยะด้วย ถึงจะพาผู้บาดเจ็บลงมาถึงชั้นล่างได้ จากนั้นนำผู้บาดเจ็บขึ้นรถพยาบาลที่จอดเตรียมอยู่ด้านล่าง
แล้วก็เคลื่อนย้ายนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี
ณศรีราชารักษาต่อไปค่ะ